เราพาคุณผู้ชมไปวัดกันบ้างดีกว่านะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพนคร
หลายท่านที่ไม่ได้กลับภูมิลำเนาไม่ได้ไปต่างจังหวัด

ขึ้นรถเมย์ไปวัดต่างกันดีไหมฮะ

นั่นคือโครงการไหว้พระทั่วไทยสุขใจทั่วหน้า
ก็มีรถประจำทางทั้งภาครัฐและภาคเอกชน
เขาคอยให้บริการพาคุณผู้ชมไปไหว้พระสิบวัด
ไปติดตามได้จากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์กันเลยนะฮะ
ทันทีที่รถเมย์ของโครงการไหว้พระทั่วไทยสุขใจทั่วหน้า
จอดเทียบป้ายที่บริเวณอนุสาวรีชัยสมรภูมิ
พุทธศาสนิกชนต่างทยอยขึ้นรถไปจับจองที่นั่ง
ออกเดินทางไปไหว้พระ สิบ วัดสำคัญสำคัญในกรุงเทพมหานคร
เพื่อทำบุญเสริมสิริมงคลตามวิถีไทย
เนื่องในวันอาสาฬหบูชา และเทศกาลเข้าพรรษา สำหรับเส้นทางไหว้พระทั้ง สิบ วัดจะเริ่มต้นที่วัดเบญจมบพิ
ดุสิตวนาราม ราชวรวิหาร วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร วัดชนะสงครามราชวรมหาวิหาร วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร วัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมา
รามราชวรวิหาร วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร
และวัดราชนัดดารามวรวิหารค่ะ หลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
การขึ้นรถเมย์ไปทำบุญครั้งนี้ถือว่าสะดวกสบาย
ไม่ต้องขับรถเองและไม่ต้องกังวลกับปัญหาที่จอดรถ
ทำให้สามารถไหว้พระครบสิบวัดตามที่ตั้งใจไว้
และส่วนใหญ่จะขอพรให้ประเทศชาติสงบสุขสุขภาพแข็งแรง
และการค้าขายเจริญรุ่งเรืองค่ะ ถ้าเกิดเราจะเอารถมาเองเนี่ย
เราก็เลยตัดสินใจว่าทางททจัดให้แบบนี้ชอบ
แล้วก็เลยอยากมาใช้บริการ ขอบอลให้สุขภาพแข็งแรง
ให้คนไทยรักกันมากค่ะ
รู้สึกสบายใจรู้สึกมีความสุข
รู้สึกแบบว่ามันก็ช่วยได้ทางหนึ่งอะค่ะ
สำหรับกิจกรรมที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นพิเศษ

ซึ่งจะมีความเชื่อว่าการให้ทานด้วยแสงสว่าง
จะมีอานิสงส์เพิ่มภูมิปัญญา
มีไหวพลิบประดุษแสงสว่างของดวงเทียน

แล้วเดินเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ
เพื่อให้จิตใจผ่องใสและมีสติ
หลังจากที่ทำบุญเสร็จในแต่ละวัดแล้วนะคะ

ซึ่งจะต้องมารอที่จุดเดิมในจุดที่เราลงรถนะคะ
โดยรถเมล์ของโครงการจะมีทั้งหมด สิบ คัน
หมุนเวียนมารับประชาชนสายบุญอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งรถจะมาทุกๆ สิบห้า นาทีค่ะ
โครงการไหว้พระทั่วไทยสุขใจทั่วหน้า
เป็นความร่วมมือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หรือทททและองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมก.
ใครที่สนใจอยากมาร่วมทำบุญ
สามารถมาได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้
โดยจะมีรถเมฟรีให้บริการ
ตั้งแต่ แปด นาฬิกาไปจนถึง สิบหก นาฬิกา
โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
นัทประคันธีระรัฐสิริกุลถ่ายภาพ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน